ท่านผู้ชมครับที่อุบลรัชธานีนะครับ

ตอนกำลังจะจับกลุ่มผู้ต้องหาที่ค้ายาบ้า

ญาติญาติบอกว่าเกินกว่าเหตุหรือเปล่า

มึง บ่ เอากู มานั่งสองมันมีบ่ เพื่อ มึง สิเกิดมาเป็นคนมันเป็น หยัง มันกับคน ด้วยกันได้ นั่น กัน ซ่า ผู้ใด เกิด ขึ้นมา มันเป็น หยัง คน ใต้นะมันมาเถียงกับมึงมันบ่ได้ ไหน ผู้ใดอยากเฮ็ด หรอกครับ อยากเฮ็ดหรอกเฮ้ยมึงบอกว่าเขา สิมันลุกมาดังเถียงกับมึงบ่ถือไงเนี่ยกูบอก มึง เอาสี มึงนะมาบอกกับประชาชนสมัย สมัย ผู้ใดอยากเฮ็ดหรอกครับมึงใครอยากเฮ็ด
กับยศกับตำแหน่งมึงมันบ่ถือแด
มึงมาถิ่มให้เขามึงจะได้เป็นตำรวจ
ลูกหลานกูนี่ ล่ะมึง คือกัน มึงเป็นหยังมึงจึงเป็นจังซี่ พ่อมัน เจริญยังว่าเมืองไทย
พวกเฮ็ดผิดเฮ็ดหยังมานั่นมันก็บ่เฮ็ดพวกใหญ่ๆนั่นคอร์รัปชันหลายๆนั่น
มึงเป็นหยังจังบ่เฮ็ดจังเซ่มันยังบ่ปราบบ่ปรามเขาแน่
ไม่เห็นยังคนจังสี่ มัน โอ้ยลูกหลานเอ้ยคิดดีๆเด้อ ทำมาเข้าโตเจ้าของแน่ กู เสียใจ กูเสียใจแฮะ โอ้ย เขาเฮ็ดผิดก็จับ
นี่ฮะทางญาติพี่น้องครอบครัวของผู้ตายเขาไม่พอใจว่าตำรวจเนี่ยโอ้โหเกินกว่าเหตุหรือเปล่า

คือผู้ตายนี่ไม่ได้เป็นคนค้ายาเสพติดที่ตำรวจจะมาจับนะฮะ
เป็นพี่ชายของผู้ต้องหาค่ะ
อืมอ่านี่คือหน้าผู้ตายนะฮะ
คือตอนที่จะมีคนมาลุมล้อมมาจับอะไรน้องเนี่ยเขาคิดว่าใครจะมาทำร้ายน้องเขา

ชีวิตอยู่กลางทุ่งนา ครอบครัวเขาก็มากันบอกโอ้โหอย่างนี้มันเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
เดี๋ยวท่านรอฟังทั้งสองฝ่ายกันแล้วกันนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ตรงนี้เนี่ยคือญาติพี่น้องพ่อแม่ของผู้ตายชื่อนายสังวานระแม็กนะระเม็กนะฮะ
ที่ถูกตำรวจชุดสืบสวนสพนาจลวยที่อุบลรัชธานี
วิสามันจนเสียชีวิตเนี่ยกำลังต่อว่าเจ้าหน้าที่อยู่บอกทำอย่างนี้มันเกินไปหรือเปล่า
นะตำรวจนี่มาจับกลุ่มผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติดนะครับ
แต่มาเจอนายสังวานผู้ตายเนี่ยใช้มีดดายย่าเนี่ยเข้ามาขัดขวางนะ
ไม่ให้มาจับผู้ต้องหา ตำรวจก็เลยยิงใส่เข้าไปนะ
เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายของเมื่อวานนี้นะครับเหตุการณ์นี้
ชุดสืบสวนที่เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบนะครับของสพนาจลวยอุบลรัชธานีห้านาย
นำกำลังมาจับกลุ่มนายอรุณอายุสามสิบหกปี
ที่เป็นผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับแก๊งค้ายาเสพติดที่กลางทุ่งนาในหมู่บ้านโนนเจริญ
พื้นที่หมู่เจ็ดตำบลบ้านตูมอำเภอนาจรวย ตอนที่จะมาควบคุมตัวจับกลุ่มตัวนายอรุณเนี่ยนะฮะ
นายอรุณขัดขืนนะตำรวจบอกว่ามีการเตะมีการถีบมีการขัดขืน
ก็ต้องช่วยกันจับตัวกดตัวลงพื้น ระหว่างนั้นนายสังวานระเม็กอายุ สี่สิบสอง ปี
เป็นพี่ชายของนายอรุณมาเห็นว่าน้องชายเนี่ยกำลังถูกทำร้ายอยู่
แล้วไม่รู้ว่าเป็นตำรวจ ที่กำลังจับน้องอยู่
ด้วยความโมโหเห็นคนเนี่ยมาทำร้ายน้องจับน้องกดลงอยู่กับพื้น
ก็เลยคว้ามีดดายย่ายาวเจ็ดสิบกว่าเซนติเมตร เข้ามาขัดขวางเพื่อจะช่วยน้องชาย
ตอนนั้นทำให้สิบตำรวจเอกคมกริจหนึ่งในชุดจับกลุ่มนะฮะ
ใช้ปืนเก้า มมนะเป็นปืนพกประจำกายยิงใส่นายสังวาน
ยิงไปสามนัดเสียชีวิตคาที่ ค่ะ
คือฝั่งตำรวจบอกว่าเพื่อป้องกันตัวเพราะว่าคนร้ายเนี่ยมีมีด
กำลังใช้มีดจะมาทำร้ายขัดขวางเจ้าหน้าที่
แต่ญาติของผู้ตายบอกโอ้โหยิงใส่สามนัด
มันเกินกว่าเหตุไหมทำไมต้องยิงตั้งสามนัด
นี่ส่วนนี้คือนายอรุณเสื้อสีแดงนะฮะ
ที่เป็นน้องชายของผู้ตายที่ว่าตำรวจเขาจะมาจับคดียาเสพติดอะ
ส่วนแจ็คเก็ตส้มนี่น่าจะเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ
ท่านผู้ชมครับวันนี้นะฮะญาติญาติของนายสังวานนะฮะ
ทั้งพ่อแล้วก็ญาติพี่น้องไปรับศพนายสังวานจากโรงพยาบาลนะครับ
จากนิติเวชโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะครับ
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนา พ่อก็นิมนต์พระมาด้วยนะครับ
แล้วก็หุ่นฟางนะครับเพื่อทำพิธีเชิญดวงวิญญาณลูกชายกลับบ้าน
แน่นอนว่าก็ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจและเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของชาวบ้าน
ต่อการทำงานของตำรวจ พ่อของผู้ตายบอกว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุนะ
คือถ้าจะหยุดหรือระงับเหตุเนี่ยยิงนัดเดียวก็พอไหม
นิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะฮะ พ่อบอกยิงเข้าแขนเข้าขาอะไรก็ได้
เข้าลำตัวก็ได้นัดเดียวก็พอนี่ยิงตั้งสามนัด
จนลูกเนี่ยตายคาที่ส่วนลูกชายอีกคนนึงเนี่ย
พ่อยอมรับว่า ลูกเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
เดี๋ยวเดี๋ยวลองฟังพ่อดูก็แล้วกันนะฮะ มันบ่ฮู้มันบ่ฮู้อีหลีนั่นแหละเขามันเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
ว่า เออ แต่ว่าผมก็อยากขอร้องแล้วผู้หลักผู้ใหญ่
ผู้มีอำนาจผู้อันนี้ก็
อยากลงมาซอยเหลือเนี่ยคนยากคนจน
คือคุณพ่อเนี่ยบอกว่าฝ่ายน้องชายเนี่ยเขาก็เสพยา
ถ้าจะจับยาก็จับพี่ชายเขาไม่ได้เสพยาเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นตำรวจอะไรประมาณอย่างเงี้
เห็นจับน้องกดน้ำเนี่ยก็เลยอยากขอความเป็นธรรมด้วย
ยิงนัดเดียวก็พอยิงอะไรตั้งสามนัดอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
ต้องฟังทางตำรวจด้วยนะครับท่านผู้ชมครับพันธุ์ตำรวจเอกวีรพันธ์นาคศุกร์
ภูมิกับการสพนาจลวยนะฮะ ที่ชุดสืบของสพนาจลวยเนี่ย มาจับกลุ่มตรงนี้นะครับ
ทางตำรวจบอกว่าวันเกิดเหตุได้รับแจ้งว่ามีการมั่วสุมเสพยาเสพติด
ตรงทุ่งนาจุดเกิดเหตุ ก็ส่งชุดสืบสวนนอกเครื่องแบบเนี่ยไปตรวจสอบ
ไปถึงเนี่ยตรงเถียงนาเนี่ยอยู่ห่างจากถนนสามร้อยเมตรนะฮะ
ตำรวจก็กระจายกำลังปิดล้อมระหว่างนั้นพบนายอรุณ
แล้วก็ไล่ตะครุบตัวนายอรุณได้ทัน ก็กดลงพื้นเพื่อใส่กุญแจมือ
ระหว่างนั้นนายสังวานเห็นน้องชายถูกจับ ก็เลยไปหยิบมีดพระเนี่ยวิ่งเข้าหาตำรวจ
ตำรวจเอกคมกริจได้ยิงขู่ลงพื้นหนึ่งนัด แล้วก็ผลักนายอรุณออกจากตัวไปก่อน
ตำรวจเอกคมกิจใช้เท้ายันไว้แต่นายสังวานเนี่ยยังไม่หยุด
ตำรวจเอกพรมกิจจึงต้องตัดสินใจยิงสวนใส่ไปอีกสองนัด
กระสุนเนี่ยเข้าลำตัวนายสังวานก็เสียชีวิตคาที่
ส่วนนายอรุณเห็นพี่ชายถูกยิงก็วิ่งหลบหนีไป
ตอนนั้นตำรวจก็ช่วยกันปั๊มหัวใจนายสังวาน
แต่ไม่ทันเสียชีวิต
เบื้องต้นตำรวจเนี่ยยึดยาบ้าในที่เกิดเหตุได้เก้าสิบห้าเม็ดเงินสดอีก สามพัน บาท
ซึ่งได้จากกระเป๋าสะพายของนายอรุณ
ตำรวจก็แจ้งข้อหากับนายสังวานสามข้อหา
นายสังวัลนี่คือผู้ตายนะ ถูกแจ้งข้อหานี่ฮะ ค่ะ
ร่วมกันกับพวกที่หลบหนีครอบครองยาบ้า
ร่วมกันพยายามฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
และร่วมกันต่อสู้ขัดขืนเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
ส่วนสิบตำรวจเอกคมกริตถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่น
โดยตำรวจเนี่ยอ้างเหตุป้องกันตัวขณะปฏิบัติหน้าที่
ซึ่งก็ต้องไปต่อสู้กันทางคดีกันต่อไป อืม
นี่ตำรวจเขาก็แจ้งมาว่าอย่างนี้ ค่ะ
แต่ครอบครัวผู้ตายเขาก็มองว่าโอ้โหยิงยิงใส่หลายนัดเกินไปหรือเปล่า
แต่ตำรวจบอกมันมีเหตุการณ์ประมาณอย่างนี้ นะคะ